ได้รับการปล่อยตัวหนึ่งในนั้นนะคะก็คือนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ค่ะ
ซึ่งนายชูวิทย์ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะหลังจากที่เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
โดยบอกว่าหลังจากนี้จะมีการแถลงข่าวสำหรับภารกิจที่จะทำหลังจากนี้ด้วยค่ะ
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตหัวหน้าอดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทย
โพสต์คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
หลังจากที่ได้เดินทางถึงเมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
เพื่อแสดงความยินดีกับนางสาวตรการตากมลวิสิทธิ์ลูกสาวที่จบการศึกษาในปีนี้ค่ะ
นายชูวิทย์กล่าวว่าชีวิตคนเราช่างแปลกประหลาด
วันก่อนอยู่ในเรือนจำแต่วันนี้มาอยู่ที่ซานฟรานซิสโก
ซึ่งชีวิตก็เหมือนกับเส้นกราฟมีขึ้นมีลง
ที่ผ่านมาเดินทางมาถึงจุดต่ำสุด
ต่อไปนี้ถึงเวลาที่กราฟชีวิตจะพุ่งสูงขึ้น
และขอให้ติดตามดูว่าคนชื่อชูวิทย์จะทำอะไรหลังจากนี้ค่ะ
ก็ผมลงมาสุดแล้วล่ะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาผมขึ้นอีกเหมือนกัน
ดูนะครับ ว่าก็จะเจอกับชูวิทย์ อย่างไรที่ไหน กลับไปอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะแถลงข่าวให้ฟัง วันนี้ โอ้ย อากาศมันช่าง บริสุทธิ์
ทั้งนี้นายชูวิทย์เป็นหนึ่งในผู้ต้องขัง
ที่ได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่เข้าเงื่อนไขตามพระราชกฤษฎีกา
พระราชทานอภัยโทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ในโอกาสแรกนับตั้งแต่ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์
ซึ่งนายชูวิทย์นะคะกล่าวว่าในวันนั้น
จะไม่กลับมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพราะกลัวติดคุก
แต่สิ่งที่อยากทำที่สุดคือการไปเป็นพิธีกร
หรือผู้ประกาศข่าว เพราะเชื่อว่าจะสามารถ
กระชากเรตติ้งคนดูได้เป็นอย่างดีค่ะ